คนละแห่ง ต่อไปนี้พี่จะไม่ขอยุ่งกับแม่ผักบุ้งไฟแดง

ผมต้องระดับเป็นกระทะที่ว่า

โอ้แล้วก็เกินไป เอาเอา เอาเอา อ้าว

กระทะ ก็พี่มาวางก็พี่มาวางที่

ขอให้ดูความแข็งแรง เออเอาเลขเข้ามา
ร่วงร่วงกราวเลยนะคะ สนิมนั่นแหละค่ะ เมื่อกี้ อะไรฮะ

คอสชเขาบอกร่วมมือกันหน่อย

โอ้โหตอนนี้ขึ้นกันเขียวขจ

เดี๋ยววันนี้จะทำผัดผักบุ้งไฟแดงหน่อย

มีข้อดีมีข้อเด่นยังไง
แต่ก่อนที่จะมาดูผักบุ้งเนี่ยนะครับ

ผักปุ้งเนี่ยเขาเป็นพืชที่
สามารถที่จะปลูกได้ในหลายสภาพอากาศ

ช่วงนี้ ระวัง ระวังเตา วาง ระวัง

ช่วงนี้ใครจะปลูกอาจจะต้องดูฟ้าฝนกันหน่อย

ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาฝนไปตกภาคใต้ซะส่วนใหญ่นะครับ

ต้นสัปดาห์นี้การเปลี่ยนแปลงก็จะเริ่มเกิดขึ้น
ความเย็นหายไปนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเช้านี้แน่นอน
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
จะเริ่มอากาศร้อนขึ้นนะครับมีหมอกในตอนเช้า
สิ่งสำคัญก็คือกลุ่มฝนจะค่อยมีการเคลื่อนที่
จากบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับเข้ากลับเข้าคืนมานะครับ
ก็จะผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานอีกครั้งหนึ่ง
แต่ก็จะไม่รุนแรงเหมือนครั้งที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ส่วนภาคเหนืออาจจะต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่า
ในบริเวณดังกล่าวมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
เป็นกระแสลมในระดับสูงนะครับ
ตัวนี้เองก็จะทำให้มีความแปรปวนสภาพอากาศเกิดขึ้นในบางจุดบางพื้นที่นะครับ
อากาศในช่วงแรกจะรู้สึกร้อนอบอ้าวนะครับ

ที่สำคัญบางจุดอาจจะมีลูกเห็บตกได้นะครับ

นี่คือพื้นที่ที่อาจจะต้องระวังหน่อยในช่วงต้นสัปดาห์นี้ที่จะมีฝนอ่า
รู้แล้วนะครับว่าพื้นที่ไหนมีน้ำพื้นที่ไหนมีฝน
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าเวลาจะปลูกผักบุ้งแบบนี้ให้เขียวขจีแบบนี้

ผักบุ้งเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก่อนที่เราจะปลูกเราก็ต้องปรับพื้นที่ดินที่เราจะต้องทำการปลูกผักบุ้งของเราก่อนนะครับ
ทุ่งนาของเรานะครับต้องมีการทำให้ลักษณะของทุ่งนาเนี่ยนะครับมีเป็นโครนเกิดขึ้นนะครับ
หลังจากนั้น ผันน้ำเข้าไปในทุ่งนาของเราเนี่ยนะครับเอาน้ำเนี่ยสูงประมาณหัวเข่านะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็ไปหาแม่พันธุ์ผักบุ้งมาเอายาวประมาณหนึ่งศอกนะครับแบ่งแบ่งแบ่งแบ่งแบ่งมานะครับเอาไปปักไว้ในโคลนแล้วก็เอาเลนเนี่ยนะครับถมให้แน่นนะครับ
หรือว่าเราสามารถที่จะเอา ผักบุ้งเนี่ยนะครับที่เรามีการแบ่งจากแม่พันธุ์เนี่ยนะครับไปยึดติดกับไม้แล้วก็ยึดไว้กับ ตามริมตลิ่งแบบนี้
ซึ่งเหลือเวลาเนี่ยนะครับก็รอสักหน่อยนะครับประมาณหนึ่งสัปดาห์รากก็จะเริ่มงอกเกิดขึ้นนะครับ
ระหว่างนั้นเราก็สามารถที่จะใส่น้ำหมักชีวภาพเนี่ยนะครับใส่เข้าไปเพื่อที่จะทำให้ผักบุ้งของเราเนี่ยนะครับเจริญเติบโตได้ดี
ก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้นะครับประมาณ หนึ่ง เดือนนี่นะครับก็ใครมีพื้นที่นาว่างๆแบบนี้นะครับอยากที่จะหารายได้เสริม
คนรับอยู่ตรงนู้นนะแต่คุณอย่าโยนมาทางนี้นะคะไม่

ผมเราต้องไปซ้อมกันนิดนึงนะฮะ

เดี๋ยวขอไปทำผักปุ้งไฟแดง
ครับอุตส่าห์เคลือบไปตั้งนานนะฮะโอเคครับ
ยังไงช่วงนี้จะทำกิจกรรมต่างนะครับ
คงกับข้าวกลางแจ้งอาจจะต้องระวังเรื่องของฟ้าฝนด้วย